แต่เมียทหารจำเป็นต้องอดทนขนาดนี้ไหม
ผู้หญิงวัยสามสิบปีคนนึงเธอมีสามีนะคะ

บอกถูกสามีทำร้ายร่างกายจนสะบักสบอมเลย
พาตัวเองไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
สามีก็บุกตามไปถึงโรงพยาบาล
พาตัวเองไปแจ้งความที่โรงพัก
สามีก็บุกตามไปถึงโรงพัก

ดูตาเป็นเบ้าตาเขียวเลยอะมันอะไร

นี่ค่ะเธอแจ้งความกับตำรวจสอนอบางเขนนะคะ
อยากให้ตำรวจช่วยดำเนินคดีกับสามีหน่อยค่ะ
สิบตรีอาทิตย์หรือสิบตรีอ้นวัยสามสิบสามปี
เป็นทหารสังกัดศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบก

ปรากฏว่าสิบตรีอ้นก็ตามมาที่โรงพักด้วย

คบหากับสิบตรีอ้นมาสองปี
แล้วเพิ่งจดทะเบียนสมรสกันเมื่อต้นปี

อายุเก้าขวบกับสิบสองขวบไปอยู่ด้วย
ตลอดเวลาที่คบหากับสิบตรีอ้นมาเนี่ยอืม

เอาหน้าช้ำแขนช้ำเขียวม่วงอะ

เมื่อวาน สามีเห็นว่าเธอยืนสูบบุหรี่อยู่กับเพื่อนร่วมงาน
ที่สามีระแวงมาตลอดว่า
เหมือนจะแอบคุยกันหรือเปล่าอะไรกันหรือเปล่า

เธอบอกไม่ไหวแล้วงั้นหย่ากันเถอะ

สามีขี่รถมาหาถึงที่ทำงาน

ระหว่างซ้อนมอเตอร์ไซค์อยู่

มือก็จับแฮนด์แต่ศอกเนี่ยแทงเข้าหน้าเธอค่ะ
เธอก็เลยตบหัวผัวคืนเพื่อป้องกันตัว
ผัวก็ง้างมือตบคืนอีกเหมือนกัน

พอถึงบ้านสามีบอกเอามีดยาวจะมาแทงเธอซ้ำอะ
โชคดีแม่สามีมาช่วยห้ามเอาไว้
เธอก็เลยหิ้วตัวเองไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ตามไปถึงโรงพยาบาลบอกจะไม่ให้รักษา
เธอเลยบอกเออไม่รักษาก็ได้เดี๋ยวไปแจ้งความที่โรงพัก

น้องสาวเธอประสานมูลนิธิปวีนาให้ค่ะ
เธอบอกว่านอกจากจะถูกผัวซ้อมแล้วเนี่ยนะ

เคยพยายามจะขืนใจลูกสาวคนโตวัยสิบสองขวบของเธอด้วย
เคยพยายามเอาน้ำผสมยาบางอย่างให้ลูกสาวเธอกินด้วย
ถึงได้สั่งลูกว่าห้ามกินอะไรที่เขาให้

นี้แหละค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าตอน
ทางครอบครัวพ่อแม่หนูเขาก็ไม่ได้ชอบผู้ชายคนนี้
เพราะว่าตั้งแต่คบกันเป็นแฟนก็ทำร้ายมาตลอด

แล้วแล้วก็เขาข่มขู่เราตลอดใช่ไหม ใช่ค่ะ
ก็คือเขารู้จักคนใหญ่คนโต
คือถ้าหนูคิดที่จะหนีหนีไปให้รอดนะ
หนีไปให้ไกลเพราะถ้าไม่ไกลยังไงก็เจอ

ถ้าคิดจะเลิกกับคนอย่างกู
ก็ไม่มึงหรือกูก็ต้องตาย
แล้วเขาเข้าไปรับตำแหน่งได้ยังไง เออ
เขาบอกว่านายเป็นคนฝากให้เขา

เป็นนายของเขาตั้งแต่เขาเป็นทหารเกณฑ์

ก็บอกว่าตอนนี้รับผู้เสียหายกับลูกสาวทั้งสองคน
มาดูแลร่วมกับพมเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วก็จะมีสหวิชาชีพมาสอบปากคำลูกสาวด้วย
ที่แม่บอกว่าลูกเกือบโดนล่วงละเมิดทางเพศใช่ไหมคะ คือต้องบอกว่าลูกทั้งสองคนเป็นลูกติดของเธอก่อนที่ จะมาแต่งงานจดทะเบียนสมรสกับสิบตรีอ้น ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ทีนี้ตอนนี้สิบตรีอ้นเนี่ยได้รับการยืนยันจากผู้บังคับบัญชาแล้ว
ถูกลงโทษด้วยการกักบริเวณสิบห้าวัน
และจะมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวน
ก่อนจะส่งตัวให้ไปรับโทษตามกฎหมายค่ะ

ช่วยดำเนินการเรื่องการเซ็นใบหย่าให้ทั้งคู่ด้วย
แล้วก็จะทำบันทึกข้อตกลงว่าหลังเซ็นใบหย่าเสร็จสิ้นเนี่ย
จะต้องไม่มีการมาตามรังควานหรือว่าก่อเหตุซ้ำนะคะ
เราได้คุยกับอดีตสามีของผู้เสียหาย
ที่เป็นพ่อของเด็กทั้งสองคนนะคะ
ก็บอกว่าเลิกกับฝ่ายหญิงเมื่อปลายปีหกสี่
หลังจับได้ว่าฝ่ายหญิงไปแอบคบผู้ชายคนอื่น
ซึ่งตลอดระยะเวลาสองปีที่ไม่ได้อยู่กับลูกเนี่ย

เดี๋ยวนี้โลกโซเชียลมันสื่อถึงกันอะนะคะ
จนมารู้ว่าอดีตภรรยาเนี่ยไปคบหากับสิบตรีอ้น
แต่เป็นการคบหาที่ไม่ปกติ
เพราะสิบตรีอ้นมีลูกมีเมียอยู่แล้ว

ส่งรูปให้อดีตสามีดูว่าถูกซ้อมถูกทำร้ายเนี่ยค่ะ ว่าตัวเอง
ถูกคนที่คบอยู่ตอนนี้ซ้อมแล้วก็ทำร้ายให้ดูแบบนี้
อะเขาบอกว่าก็พอจะรู้อยู่ว่าตลอดระยะเวลาที่คบหากันอะ
อดีตเมียถูกทำร้ายเพราะเขาก็ส่งมาให้ดูเนี่ยดูซิดูซิ
เขาด่าเรื่องลูกด้วยกูก็เถียงเขายิ่งโมโห
อดีตสามีตอบอืมแล้วอยู่ไหนตอนนี้
อดีตเมียก็เล่าต่อเขาตบกูกูแหกปากร้องก็โดนตบซ้ำ ตาช้
แล้วถามว่าตอนนี้อยู่ไหนบอกอยู่ภูมิพลก็คือโรงพยาบาลเนาะ
ก็ถามว่าใครพามา บอกกูจำภาพแน่แม่กูตอนทำกูได้ติดตาเขาสะใจมากเลย
อ้นรักมึงไม่ใช่เหรอกล้าตบอีกเหรอคือเขาก็คุยแชทกันตลอดอะนะคะ
แต่ที่คนเป็นพ่อบอกรู้สึกเสียใจและสะเทือนใจที่สุดก็คือ
ตอนที่ได้รู้เรื่องว่าลูกสาวเกือบถูกล่วงละเมิดทางเพศอะค่ะ
ผมก็เคยคิดนะ แต่แต่ผมก็ภาวนาว่าขอให้เกิดขึ้นขอให้ลูกสบายพอ
ผมว่าผมเชื่อไหมมันเรื่องอย่างนี้มันก็พูดยากนะครับ

ก็เลยต้องอยู่กับทหารคนนี้

เมื่อเช้าเลยเจ็ดโมงสี่สิบสองนาที
โพสต์คำคม

เราต้องการความสุขมากขึ้น

ทุกสถานการณ์ด้วยความยินดี
ช่วงเวลาดีจะกลายเป็นความทรงจำที่ดี

แล้วก็มีแฮชแท็กยาวเหยียดเลยนะคะ

แต่เราได้คุยกับ พ่อเลี้ยงนะคะ
เพราะว่าทีมข่าวเราไปที่บ้านของสิบตรีอ้น

ลูกชายทำร้ายเมียจริง
ขอดูภาพที่ฝ่ายหญิงเขาโพสต์ภาพบาดแผลหน่อยสิ
ที่เขาหัวปูดหัวโนนั่นน่ะ
เขาบอกว่าลูกชายทำร้ายเมียจริง

ตลอดระยะเวลาที่เขาคบหากันอะ

พ่อแม่ก็หาให้ทุกอย่างเลย
แถมยังดูแลไปถึงลูกติดของ

และไอ้ประเด็นที่บอกว่าลูกผมจะไปล่วงละเมิดทางเพศลูกเลี้ยงเนี่ย
เป็นไปไม่ได้เลยไม่จริงลูกผมไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนั้น
แล้วเมื่อวานเนี่ยลูกผมไม่ได้หยิบมีดขึ้นมาจะแทงนะ
เขาหยิบขึ้นมาขู่เฉย
โคตรภาระ ใจยิ่งกว่าโคตรอีกมันดีแต่ปาก ที่บอกเอายานอนหลับยานอนหลับใส่ในขวดน้ำอะไรเงี้ย ถามหน่อยแก้วไม่ใช่คนเหรอ ถ้ามันจะเอายานอนหลับให้กินอะยานอนหลับมันก็ยา
แก้วไปเอามาจากโรงพยาบาล เพราะว่ามันเครียดไม่รู้เครียดอะไรของมันผมไม่รู้ แต่แต่ยอมรับไหมว่าที่ผ่านมาพี่อ้วนก็มีอาจจะมีลงไม้ลง
มีมีมันเรื่องธรรมดาผัวเมียกัน
มันเรื่องธรรมดาตบตีกันเรื่องธรรมดา
แต่ทีนี้เหลี่ยมมันไม่ทันเขา
ผมบอกแล้วนะบอกมึงอะ มึงรู้กฎหมายไหมผมถามอย่างนี้
มึงจะอ้างว่าจดทะเบียนสมรสกันแล้วมึงมาทำร้ายร่างกาย
ก็มึงติดคุกนะผมยังบอกอย่างนี้เลย
อ่ามันไม่ฟังผม บวชดี ใช้กำลัง
พ่อก็บอกพ่อสอนแล้วมันไม่ฟังผม
อะก็เดี๋ยวรอเรื่องของการตั้งคณะกรรมการสอบสวนแต่เบื้องต้นก็มีการถูกลงโทษเบื้องต้นไปแล้วอะนะคะ ค่ะ